ชื่ออะไร มีมีบัตรบัตรประชาชนไหม เอาไปแล้ว เอามาแล้วนะ อ่าโอเคนี่นี่เป็นหมายจับศาลจังหวัดสมุทรปราการนะครับ นะครับโอเค อันนี้เรายืนยันเป็นตัวตนตามหมายจับจริงนะ โอเคอะ มีมีวางอยู่ แม่มีแม่มีถุงมือ อุตส่าห์หนีมาอยู่บ้านเพื่อนแล้วคุณผู้ชมฮะ ยังโดนโดน อ่า ในรังน้ำแข็งอะไรน่ะ

ทรัพย์สินที่ขโมยมาด้วยเอามาแช่ในถังน้ำแข็งข้างบ้านครับ
พวกสร้อยพวกแหวนนาฬิกาแบรนด์เนมพระเครื่อง
รวมมูลค่านะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเป็นล้านนะ
แล้วช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับชุดสืบของสภบางแก้วก็ตามไปเลยตามไป
จนเจอแล้วก็เอาหมายจับรวบตัวกุลภพหรือว่าชัยพิเดชอายุยี่สิบเอ็ดปีเขามีสองชื่อ
ฉายาคือบูมบางแก้วโดนข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานครับ
เพราะว่าไปขึ้นบ้านหกหลังเนี่ย แล้วเจ้าของบ้านเขาก็มาแจ้งความว่าโดนบูมบางแก้วนี่แหละ
งัดบ้านไปเอาทรัพย์สินไปเพียบเลย เนี่ยคุณผู้ชม
เหรียญบาทก็มีเยอะเลยแล้วก็เมื่อกี้มีทรัพย์สินพวกนาฬิกาพวกอะไรแบรนด์เนมพระเครื่องด้วย
นี่กวาดเกลี้ยงเลยนะ เกลี้ยง ความผู้เสียหายสองคนนะ
ก็เป็นเจ้าของบ้านสองหลังเนี่ยในหมู่บ้านเดียวกันเลยเนี่ย
บูมเนี่ยมันเข้ามาขโมย กลางวันด้วยนะไม่ได้มา กลางคืนด้วยเนี่ยสองคนนี้ มากลางวันด้วยสองวันติดเลย อ่า ครับ
ก่อเหตุวันเดียวเข้าขโมยของในบ้านถึงสามหลังแล้วหมู่บ้านนี้ลูกบ้านอะจ่ายค่าส่วนกลางปีละสองหมื่น
ทำไมทำไมความปลอดภัยไม่มีเลยอะ แล้วเจ้าของบ้านอีกหลังหนึ่งครับก็เล่าเรื่องราวชวนขนหัวลุกให้ฟัง
คือบูมเนี่ย ได้พูดคุยกับ อ่า ขออภัยเจ้าของบ้านได้คุยกับบูมเพื่อจะสอบถามถึงพระที่ขโมยไป
พอบอกไปว่าบ้านอยู่หลังไหนเนี่ยบูมก็เลยถามกลับมาเลยเฮ้ยพี่บ้านพี่เลี้ยงกุมารใช่ไหม
ทำไมอะ ผมเนี่ยงัดเข้าบ้านพี่ไปนะไปค้นหาทรัพย์สินชั้นล่างแล้วกำลังขึ้นบันไดไปห้องนอนชั้นสอง
ผมมาเจอเด็กผมจุกสองคน ยืนถอดเสื้อเท้าเอวอยู่ขวางบันไดเลย ผมรู้ทันทีเลยว่าที่เห็นนั่นน่ะ
ไม่ใช่คน ผมเนี่ยวิ่งหนีหน้าตั้งออกมาจากบ้านเลยนะ คุณผู้ชมเชื่อไหมปรากฏว่าพอบูมได้คุยกับเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้าน สารภาพจริงๆว่าเลี้ยงกุมารเอาไว้ที่เปิดให้ดูคุณผู้ชมฮะภาพเมื่อสักครู่เนี่ยคือพี่จุกกับพี่จัน
เจ้าของบ้านได้พี่จุกกับพี่จันมาจากวัดแถวสวนหลวงเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนครับคุณผู้ชมฮะฟังเจ้าของบ้านเล่าเลย
ถ้าวันนั้นเนี่ยถ้าวันนั้นกุมารพี่จุกกับพี่จันที่เลี้ยงไว้นะ
ไม่ได้ออกมานะไม่ได้ออกมาเล่นงานบูมเนี่ย
ดีไม่ดีบูมเข้าไปในห้องนอนคงได้ทรัพย์สินไปอีกเยอะเลย
เพราะว่ายังมีทองคำแล้วก็เครื่องประดับมีค่าอีกเพียบเลยนะครับ
ใครคิดว่าตัวเองเป็นผู้เสียหายไปดูของกลางได้นะ